อาชีพนักบินค่ะก็เป็นอาชีพที่ปัจจุบันนี้มีความต้องการอย่างสูง
สำหรับน้องที่สนใจอยากจะเป็นนักบินยังไม่ได้บินอยากจะลองฝึกดูนะคะ
มีข่าวดีที่ศูนย์ฝึกการบินนานาชาติแพนแอมค่ะ
เขามีเครื่องบินที่เอาไว้ฝึกนะคะเป็นเครื่องบินจำลอง
เปิดโอกาสให้น้องได้เข้าไปสัมผัสกับอาชีพนักบินด้วยนะคะ
ในแต่ละเที่ยวบินนักบินจะต้องทำอะไรกันบ้าง ติดตามจากรายงานคุณมาสิรีกล่อมแก้วค่ะ
นี่คือการฝึกบินจำลองที่กัปตันภัทรกรสายการบินนกแอร์
ตั้งใจถ่ายทอดให้น้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี
ได้สัมผัสอาชีพนักบินอย่างใกล้ชิด
ผ่านโครงการพาน้องท่องซิม ที่ศูนย์ฝึกการบินนานาชาติแพนแอมมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญวิทยาเขตสุวรรณภูมิ
การสาธิตวิธีบังคับเครื่องช่วยฝึกบินสถานการณ์จำลองของนักบิน คือสิ่งที่น้องๆจะได้เรียนรู้อย่างใกล้ชิดค่ะ
รวมถึงจะได้สัมผัสสถานการณ์จำลองที่อาจจะเกิดขึ้นจริงบนเครื่องบินด้วยล่ะค่ะ
ก่อนเครื่องจะลงสู่รันเวย์ กัปตันภัทรกรได้จำลองสถานการณ์สภาพอากาศที่มีลมกระโชกแรง ทัศนวิสัยต่ำเกินกว่าที่จะนำเครื่องบินร่อนลงจอด จนอาจเกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้โดยสาร จึงได้ตัดสินใจเชิดหัวเครื่องขึ้นใหม่ เพื่อนำเครื่องบินไปยังตำแหน่งที่ปลอดภัย
สถานการณ์เช่นนี้จะช่วยสอนให้น้องๆได้เห็นการตัดสินใจที่ต้องรวดเร็วและแม่นยำซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของอาชีพนี้ค่ะ
น้องถามว่ามีประสบการณ์ได้เรียนรู้ได้เปิดโอกาสให้เขาได้สัมผัสว่าอาชีพนักบินจริงๆแล้วต้องทำยังไง
ก็จะเห็นตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่าระบบของเครื่องบินที่มีมากมายจริงๆแล้วมันเข้าใจได้ เราสามารถเข้าใจมันได้ไม่ยากนัก เพราะว่าเขามีการวางแผนในเรื่องของการติดตั้งปุ่มต่างๆให้มีความเข้าใจสอดคล้อง
กัปตันโสพลได้ให้ข้อคิดสำหรับน้องๆที่ฝันจะเป็นนักบินว่าต้องตั้งใจเรียนเพราะนักบินต้องใช้ทั้งศาสตร์ความรู้และศิลปะ
การฝึกบินจำลองแม้จะใช้เวลาไม่นาน แต่สร้างความประทับใจให้กับน้องๆได้มากเลยทีเดียวค่ะ
ก็ได้เห็นว่าภายในห้องของนักบินมีอะไรบ้างเป็นยังไงครับ
แล้วก็ได้เห็นว่าถ้าเกิดมีสถานการณ์ต่างเราจะต้องทำอะไรบ้าง
ตื่นตาตื่นใจกับตัวเครื่องจำลองเนี่ยครับแล้วก็แผงควบคุมต่างๆมัน ดูซับซ้อนนะครับ
ก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ครับเพราะคง ไม่ได้มีโอกาสมาอย่างนี้ง่ายครับ
การเปิดโลกกระทัดด้วยการให้เยาวชนได้สัมผัสการทำงานจริง
เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เหล่ากัปตันเชื่อว่า
จะเป็นแรงบันดาลใจที่ช่วยผลักดันให้น้อง
ก้าวสู่ฝันในเส้นทางนักบินได้ค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน